ชมกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
ถูกต้องค่ะวันนี้พาไปทานทุเรียนทอดดีกว่า

เป็นทุเรียนอบกรอบคัดสรรเกรดส่งออกเลย

เพื่อให้รสชาติคงเดิม

เอาไปทอดแล้วก็อบไล่น้ำมันออกด้วยเพื่อให้เวลาทานแล้วรู้สึกไม่กระด้าง
แล้วก็คงความกรอบเอาไว้เก็บไว้ทานได้นาน
ทุเรียนทอดของเขามีทั้งหมดสองรสชาตินะคะ
มีทั้งรสออริจินัลราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วก็รสวาซาบิหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ
ใครเป็นสายทุเรียนทอดเนอะลองสั่งซื้อกันได้นะคะ
แคปช่องทางการสั่งซื้อที่หน้าจอได้เลย หนึ่ง สอง สาม เออแชะ
อยากจะสั่งมาทานหรือจะให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณเข้าไปดูกันได้ที่แฟนเพจ
รีวิวสินค้าของท่านเนี่ยนะฮะเพื่อร่วมด้วยช่วยกันผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ สู้ๆค่ะคุณผู้ชมบอกเลย